สำหรับมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมของบินเดือนพฤษภาคม
ถ้าใครใช้ไม่เกินห้าร้อยหน่วยมีส่วนลดด้วยเช็คดีๆติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ก่อนจะไปเรื่องค่าไฟครับดูเรื่องพายุฝนฟ้ากันก่อน
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรอากาศว่า
จะมีลมตะวันตกพัดปกคลุมไทยตอนบน
แม้จะทำให้บริเวณดังกล่าวฝนตกน้อย
แต่ยังคงมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ใน ยี่สิบเจ็ด จังหวัดครับ
โดยจะเป็นภาคเหนือ อีสานและภาคกลาง
ที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
เช่นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากนครราชสีมาบุรีรัมย์และอุบลราชธานีเป็นต้น
ครับ กรุงเทพเองก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ด้วยนะครับ

ในเดือนพฤษภาคมนี้มาตรการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้า
ลดภาระค่าใช้จ่ายเริ่มมีผลแล้วนะ

ก็คือกลุ่มเปราะบางที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วย
ก็คือถ้าคุณใช้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย
จะได้ส่วนลดประมาณ แปดสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยครับ
ส่วนกลุ่มที่ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หน่วยจนถึง สามร้อย หน่วย
ได้ส่วนลด หกสิบสี่ สตางค์ต่อหน่วย
ส่วนบินค่าไฟเดือนพฤษภาคมสำหรับบ้านที่อยู่อาศัย

จะได้รับส่วนลดทุกคนเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ
เฉพาะบินของเดือนพฤษภาคมเท่านั้น
ใครที่ได้บินก่อนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมแล้ว
ยังไม่เห็นส่วนลดเนี่ยไม่เป็นไรนะ
เพราะเมื่อจ่ายผ่านแอปพลิเคชันหรือจ่ายที่การไฟฟ้า
จะได้ลดตามสิทธิเป็นเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ
แต่ถ้าใครจ่ายไปก่อนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม
ลดในเดือนถัดไปครับ และเรื่องนี้ต้องเตือนกันเลยครับ อย่ายินดีกับวันกับว่าที่นายกคนที่สามสิบจนลืมพิจารณาให้รอบคอบนะคุณผู้ชม
เพราะทางตำรวจไซเบอร์เขามาเตือนภัยให้ระวังมิจฉาชีพ
ปลอมไลน์เป็นคุณพิธาเออหรือปลอมเป็นคนดังคนอื่น
มาหลอกยืมเงินคุณเนี่ยโดยคนร้ายจะใช้ภาพและชื่อโปรไฟล์
สวมรอยเป็นคนมีชื่อเสียงครับแล้วก็ใช้กลอุบายหลอกว่าเนี่ย
คุณพิธาผมชื่อคุณพิธานะเดือดร้อนจำเป็นต้องการใช้เงินด่วน
ในการเป็นนายกอะไรแบบนี้หรือบางทีก็มาหลอกเอาค่าเดินทาง
ถ้าคนหลงเชื่อจะโอนเงินเข้าบัญชีแล้วมันเป็นบัญชีม้า
จากนั้นคุณจะโดนบล็อกทุกช่องทางครับดังนั้นถ้าไม่เคยแอดไลน์หรือเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ชื่อบัญชีคนรับโอนและไม่ตรงกับโปรไฟล์ไลน์ตั้งสติก่อนคุณผู้ชม
อย่าไปเชื่ออย่าไปรีบโอนและให้กดรายงานบัญชีไลน์ปลอมด้วยนะครับ